ส่วนเรื่องนี้ค่ะมีสองพ่อลูกนะคะไปขอความช่วยเหลือทางคดี
กับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
คือคุณพ่อเนี่ยบอกว่าลูกชายถูกยิงถูกยิงเข้าที่คอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ตอนนี้ลูกชายช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้คือเป็นคนพิการเลยค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนิดหน่อย ผ่านสารชั้นต้นไปแล้ว
สารชั้นต้นยกฟ้องหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานี่เองสารท่านบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
ตัวคุณพ่อก็เลยบอกว่าทนายรณรงค์ช่วยหน่อยได้ไหม
ด้วยความที่ไม่รู้เรื่องของข้อกฎหมายเวลาจะอุทธรณ์จะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่า ลูกชายอะจำหน้าคนก่อเหตุได้ เห็นเลยว่าใครเป็นคนมายิง
แต่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของทนายความที่มาช่วยเหลือในการทำคดี
ทนายความก็เรียกเงินสูงทางครอบครัวก็ไม่มีเงินจ่าย
ก็มีคนมาอาสาช่วยทำเรื่องของคดีความให้แต่สุดท้ายศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องไป
คุณพ่อก็เลยบอกว่าขาดที่พึ่งจริงทนายรณรงค์จะช่วยหน่อยได้ไหม
อยากจะยื่นอุทธรณ์นะคะนายประทีปชาติแขกอายุสี่สิบหกปี
เล่าให้ฟังว่าลูกชายคือนายเมธีชาติแขกอายุยี่สิบแปดปี
ลูกชายเนี่ยเคยทำงานรับจ้างจัดตลาดนัดที่ตลาดสมบัติบุรี
ในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี แต่มีคนร้ายขับกระบะมาดักยิง
ที่ถนนภายในโครงการของตลาดเลยนะคะห้าทุ่มยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพัน
สาเหตุคาดว่ามาจากเรื่องชู้สาวเพราะลูกชายไปติดพันกับผู้หญิงคนนึง
แต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีสามีอยู่แล้วพอลูกชายรู้ก็พยายามตีตัวออกห่าง
แต่สามีของผู้หญิงคนนี้มารู้เรื่อง สามีภรรยาเขาก็เลยทะเลาะกัน
ฝ่ายหญิงมาชวนลูกชายหนีแต่ลูกชายปฏิเสธไป
ผู้หญิงคนนี้มาเตือนลูกชายว่าถ้าไม่หนีระวังนะเดี๋ยวสามีของเธอชื่อในโบ้
จะมายิง เรื่องทั้งหมดนี้ลูกชายก็ไปเล่าให้พ่อฟังนะคะ
แต่คุณผู้ชมมันเกิดเหตุลักษณะแบบนี้จริงคือพอฝ่ายหญิงมาเตือนได้สองวัน
ลูกชายถูกยิงเลยอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่ม
ที่ตลาดสมบัติบุรี นายเมธีกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
คนร้ายขับกระบะมาเลยนะคะมาดักรอแล้วก็ยิง
คือกระสุนเข้าที่คอด้านซ้ายทะลุคอด้านขวาแล้วอาการสาหัส
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าคุณหมอผ่าตัดบอกว่ากระสุน
ไปโดนกระดูกต้นคอจนกระดูกแตกอะค่ะทำให้ร่างกายพิการอ่อนแรง
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสามเดือนกว่านะคะ ออกมารักษาตัวต่อที่บ้าน
ตอนนี้เป็นคนพิการทำงานไม่ได้เดินก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำเองยังไม่ได้เลยอะค่ะ
อาบน้ำจะขับถ่ายก็ทำอะไรเองไม่ได้คุณพ่อต้องช่วย
ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเดือนนึงเนี่ยห้าหมื่นกว่าบาท
แล้วเป็นแบบนี้มาสามปีกว่าแล้วอะค่ะ หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนสพบางบัวทองสอบปากคำผู้เสียหายแค่ครั้งเดียว
ก็คือหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าซึ่งตอนนั้นผู้เสียหายลูกชายพ่อเนี่ย
ยังให้การอะไรไม่ค่อยได้เพราะอาการยังสาหัสอยู่
ก็เลยต้องไปร้องขอให้สอบปากคำเพิ่มเมื่ออาการดีขึ้น สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ลูกชายให้การว่าเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนว่าเป็นใคร
ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องก็ใช้ทนายความแล้วค่ะ
แต่คดีก็ไม่คืบเพราะทนายก็มาเรียกเงินเพิ่ม
พ่อก็ไม่มีสตังค์จะจ่ายก็มีคนอาสามาช่วยดำเนินการฟ้องร้องให้
แต่สุดท้ายศาลชั้นต้นท่านยกฟ้องไปอะค่ะ
ตอนเช้าวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับก็มีตำรวจมาสอบปากคำ
โดยที่สอบปากคำแล้วเนี่ยสภาพผู้ผู้เสียหายเนี่ยลูกชายผมเนี่ยคือสภาพนี้ นะครับ
มีสายระยงระยางเต็มปากนะครับแล้วก็มีไข้ขึ้นสูง
โดนยิงที่ต้นคอนะครับไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ
ตำรวจให้ใช้การกระพริบตานะฮะเป็นสัญลักษณ์ ในคำถามที่เขาถามมาแล้วให้กระพริบตาเอา
แล้วก็เป็นครั้งเดียวนะครับที่ตำรวจไปสอบนะครับ
ในการดูแลเนี่ยก็ผ่านไปเนิ่นนานไปโทรถาม ทางด้านทนายเรื่อย
โทรถามได้รับการผัดผ่อนเรื่อยเพราะว่าไม่มีเวลาไป
ผ่านไปเนี่ยสองปีนะครับผ่านไปสองปีแล้วเนี่ย
ผมก็ต้องไปร้องขอทางด้านที่อายการขอสอบเพิ่ม
ปีกว่าเขาถึงจะได้พูด ลูกชายผมถึงจะได้พูดถึงจะได้ให้ปากคำ
ผมก็ อยากจะถามนะครับวิงวอนแล้วก็ถามว่าที่ที่ผมนะฮะที่ศาลชั้นต้นตัดสินว่ายกฟ้องนะครับ
แล้วก็ ให้เหตุผลว่าไม่มีหลักฐานไม่เพียงพอนะครับ
ตำรวจเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง ตรงนี้ผมผมอยากจะฝากไปถามสักนิดนึง
ทนายรณรงค์ก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าก็ไม่ก้าวล่วงคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะคะ
สารท่านบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอทีนี้ค่ะแนวทางการต่อสู้ก็คือ
ก็สู้กันไปตามกระบวนการทางกฎหมายก็คือต้องใช้สิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์นะคะ
แต่ว่าการยื่นอุทธรณ์นั้นก็จะใช้หลักฐานเฉพาะที่ปรากฏอยู่ในศาลชั้นต้น
เพื่อพิจารณาต่อสู้คดีเว้นแต่ เว้นแต่มีหลักฐานใหม่ที่ปรากฏ
และสามารถชี้ถูกชี้ผิดได้ซึ่งทางตำรวจสภบางบัวทอง
ก็จะเป็นผู้รวบรวมยื่นฟ้องยื่นต่ออายการต่อไปนะคะ
ซึ่งตอนนี้ทางผู้เสียหายบอกว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มันทรมานมาก
มีลูกชายคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบลูกชายมาถามพ่อพ่อทำไมพ่อเดินไม่ได้
บอกโอ้โหสะเทือนใจไม่รู้จะตอบลูกยังไง
ทีนี้ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
คนก่อเหตุก็ต้องมาชดใช้เยียวยา
คือสารท่านก็พิจารณาไปตามพยานหลักฐานนะ
ซึ่งญาติเขาเลยถามกลับมาที่ตำรวจไง
ว่าเออหลักฐานที่รวบรวมได้ระหว่างนั้นที่โอ้โหเขาก็แทบจะให้การอะไรไม่ได้เนี่ย
แล้วมันก็ทำให้ยกฟ้องไปในชั้นแรก
หลักฐานไม่เพียงพอเพราะการที่ให้ข้อมูลอาจจะแบบไม่มากพอหรือเปล่า